แต่ว่าอีกหนึ่งร้านที่จะพาไปคุณผู้ชม
ร้านนี้เนี่ยนะเขาแบบบอกว่าแซ่บมาก
แซ่บขนาดไหนต้องโอ้โหคุณ

ตนาการไม่ถูกเพราะว่าเขามีการแชร์กันผ่านโลกโซเชียล
เยอะมากเลยนะครับเพราะว่าแม่ค้าเขาไลฟ์สด
ขายของคนดูเนี่ยเป็นแสน
คนมาต่อแถวเนี่ยบางวันรอเป็นห้าชั่วโมงก็มี

ใช่แล้วที่บอกว่าร้านนี้แซ่บ
เพราะว่าร้านนี้มีชื่อว่าร้านเจ๊เบียร์คนละยำ
เดี๋ยวเจ๊เบียร์คนละยำ
คนละยำไม่ใช่รอเรือ
เจ๊เบียคนละยำร้านนี้ดังมาก
คนแล้วทั้งสองคนต่างสั่งยำเหมือนกัน
ก็จะได้เป็นคนละยำ

งั้นเดี๋ยวเราส่งผู้สื่อข่าวของเราไปติดตามกันดูนะคะ
พกเอาความอร่อยความแซ่บมาฝากด้วย
ติดตามกับคุณเอกชุมพรเลยค่ะ
ตลอดกินตลอดเที่ยวสไตล์เอกชุมพรนะครับ
ผมมาอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันนะครับ
ก็มาที่นี่เพื่อจะมาตามหาคนละยำครับ
แม่ได้ยินแล้วดูจะไม่ค่อยคุ้นหู
หรือว่าดูเครื่องหูสักเล็กน้อยนะครับ

ไม่ใช่คนเลวร้ายแต่อย่างใดนะครับ
เป็นชื่อร้านยำแห่งหนึ่งครับ

โอ้โหตอนนี้ในกระแสโซเชียลนี่

มีคนติดตามเพียบครับ

ร้านเจ๊เบียร์คนละยำที่ผมมาตามหานะครับ
เขาว่ากันว่าเป็นร้านยำที่รสชาติเด็ดมากนะครับ

ฮอตมากเลยนะครับ

มันเตะหูมากเลยทำไมชื่อนี้ อืมทำไมชื่อนี้ เราเราตั้งเราตั้งจาก
จริงคนคิดลึกไปเองแหละมันเป็นคำแบบเหมือนพ้องเสียง
มันกำกวมอย่างนั้นแหละดูแล้วมันกวนอะแต่จริงความหมายอะ
สะกดผิดความหมายมันเปลี่ยนแล้วถ้าคนละยำก็คือคนละยำ
เธอยำปูม้านี่ยำกุ้งยำหอยแคงคนละยำไหมคนละยำ
แต่ถ้าคนระยำเนี่ยมันคนละอย่างกัน ทำไมคนระยำต้องหันหน้า
ต้องหันมาที่ผมด้วย คือว่ามันก็เป็นจุดขายอย่างหนึ่งชื่อนะ
คนเราเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
การขายของจะมายืนอยู่หน้าร้านเฉยไม่ได้นะรอให้ลูกค้ามาซื้อ
ร้อยลูกค้าเผลอมาแล้วแบบอุ๊ยร้านนี้อร่อยมากไม่ได้
เราต้องกระจายเราต้องแพร่เราต้องบอกว่าบอกตัว
คือเราบอกตัวตนที่แท้จริงบอกแต่ไม่โกหกคือบอกออกมาจากใจ
คือของพวกนี้ไม่ต้องพูดเยอะชิมเอาแล้วเดี๋ยวรู้เอง
มีเริ่มตั้งแต่ปูม้ากั้งสดกุ้งสดหอยแคงหอยนังลม
ปูจืดปูดองนั่นแหละปลากรอบไข่เค็มแล้วก็ไข่กุ้งค่ะมาใหม่
ค่ะ เคล็ดลับความอร่อยคิดว่าอยู่ที่ตรงไหน อยู่ที่ใจค่ะ
ทำออกมาจากใจโอ้โหนี่ยิ่งดึกยิ่งคนเยอะเนี่ย
เจ๊เบียร์นี่ปูม้าสดเลยนะ ใช่ค่ะปูม้าสดเลย
บ่อเมื่อกี้เลย
เห็นบอกเคยมีแบบมารอห้าชั่วโมงมีป่ะ มี รอตั้งแต่ประมาณรอตั้งแต่ห้าทุ่ม
ได้กินที่สามทุ่ม รอกี่โมงแล้วฮะ ห้าโมงเย็นได้กินสามทุ่ม
เปิดบ่ายสองปิดประมาณกี่โมง ก็อยู่ที่ว่าของจะหมดตอนไหนมันแล้วแต่กำหนดไม่ได้
ถ้าของยังมีเติมเรื่อยก็เราก็เติมเรื่อยแต่ถ้าเติมแล้วจนหมดก็คือแค่ไหนแค่นั้น
ซื้อกี่ถุงครับเนี่ยแปดค่ะแปดถุงเหรอเท่าไหร่อะ
มาจากเพชรบุรีทำไมถึงมาจากเพชรบุรีได้รู้จักร้านนี้ได้ไงอะ
ดูบ่อยมากแบบเลยหาเวลามา
เดี๋ยวผมจะเอาเอายำไปฝากพี่อาร์มด้วยคุณชนะ
ผมเชื่อว่าคุณชนะเนี่ยผมเดาใจเลยต้องกินยำหอยแคง
เพราะว่าคุณชนะชอบหอยแบบนี้